ติดตามกันต่อครับในข่าวเช้าตรู่นะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศของกิจกรรมไหว้ครูกันหน่อย

ปีก็จะมีไอเดียกันบันเจิดมากครับ
แต่ละชั้นแต่ละโรงเรียนนะ
เด็กก็จะมีความคิดที่แปลกขึ้นเรื่อย

ว่าปีนี้ที่ชายนาฏเขาไหว้ครูแล้ว

ไปที่โรงเรียนวัดฝ่างครับอำเภอเมืองชายนาฏ
ก็ทำพิธีไหว้ครูเปิดเทอมใหม่แหละเหมือนทุกปีนะครับ
เป็นการรำลึกพระคุณของครูบาอาจารย์เมื่อวานนี้ครับ

ดอกไม้ทูบเทียนดอกมะเขือดอกย่าแพรกนะฮะ

ที่แต่ละชั้นเรียนก็จะมีนิพานดอกมงดอกไม้
ปกติก็จะมีอะไรความคิดสร้างสรรค์กับพานขนมหวานพานผลไม้เงาะสับปะรดอะไรก็ตามที
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสับปะรดที่แบบหูตากว้างไกลอะไรอย่างนี้นะ
ก็มีผลมงผลไม้ดอกมงดอกไม้กันไปนะครับ
แต่ที่แปลกที่สุดนี่นี่มาแล้วมาแล้วนี่ฮะโอ้โหนี่คือนักเรียนชั้นป ห้า
เขานำหม้อดินใส่เครื่องปรุงจิ้มจุ่มนะมาตะไคร้ใบมะกรูดผักต่างมาครบ
มีเต้าหู้ไข่เนื้อหมูใส่มาเต็มพานเลยครับ

แต่เขาไม่ลืมนะต้องมีทูบเทียนบูชาครูด้วยนี่นี่
เสร็จแล้วทำยังไงล่ะเอาจุดเลยตั้งเตาจิ้มจุ่มกินกันซะเลยนะฮะ
ร่วมกันกินอย่างอเด็ดอร่อยในห้อง
น้องก็บอกว่ามันก็ได้ไม่เสียของไง

เออก็จัดไหว้ครูแล้วครูก็ให้พานกลับขึ้นมาก็มากินกันเลยนี่

ไอเดียดีแล้วก็สร้างความสมัครสมาธิสามัคคีในห้องเรียนด้วย
คุณครูก็นั่งดูน้องกินกันไป

มีใครไหว้ครูทำพานแปลกกว่านี้ไหมครับ

มีใครให้มากกว่านี้ส่งมาบอกกันอีกค่ะ